คุณผู้ชมครับไปต่อที่จังหวัดสระบุรีนะฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้และถูกคนร้ายก็คือโจรมาขโมยไป
ลักรถไปนะฮะระหว่างที่แจ้งความกับตำรวจตำรวจมาตรวจสอบ
เห็นว่าคนร้ายผู้ชายสามคนขี่รถของเธอผ่านหน้าไป
ก็แจ้งตำรวจตำรวจก็ตามไปจนทันนะตามไปจับกลุ่มได้ไปถามคนร้ายว่าไปลักรถเข้ามาหรือเปล่า
คนร้ายบอกไม่ได้ลักเห็นจอดอยู่กุญแจเสียบไว้ก็เลยขี่มาเฉย

ไม่ได้รักไงไม่ได้รักเขาย้ำเขาไม่ได้รักก็จอดอยู่เสียบกุญแจไว้ก็เลยขี่มาเฉย
นักข่าวถามลักรถมาใช่ไหมก็ไม่ได้ลักไง งงไปอีกครับ
เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงแต่เดี๋ยวเอาดูเหตุการณ์ก่อนนะ
นายคนนี้ชื่อว่านายอนันต์จันชิงอายุสามสิบสามปี
ถูกตำรวจสพเมืองสระบุรีควบคุมตัวได้ทันควันเลยครับ
หลังผู้ก่อเหตุเนี่ยร่วมกับพวกอีกสองคนรวมเป็นสามคน
ขี่รถของผู้เสียหายหลบหนีไปจากการไปลักรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหาย
ตั้งแต่บ่ายสามโมงของเมื่อวานนะฮะ
ผู้หญิงผู้เสียหายชื่อว่าคุณสรรรัฐสุขพิรมอายุสี่สิบห้าปีนะฮะ
เขาก็กำลังที่จะขับรถออกจากบ้านไปซื้อกับข้าว
พบว่ารถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าบ้านหายไปนะฮะ
สักพักหนึ่งเฮ้ยมีผู้ชายสามคนขี่รถและซ้อนรถกันมา
แต่รถคันนั้นเป็นรถของเธอมาขี่หน้าบ้านเธอไปผ่านหน้าบ้านเธอไป
ตำรวจสองนายนั้นก็เลยขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจไล่ตามไป
จับได้ระหว่างทางนะฮะแต่ผู้ชายคนนี้ให้เพื่อนลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ
แต่ว่าตำรวจก็ตามจับกลุ่มได้นะฮะสอบสวนนายอนันต์ให้การวกไปวนมาไม่รู้เมายาหรือเมาเหล้านะฮะ
อ้างว่าไม่ได้ลักรถเข้ามาแค่เดินผ่านเห็นรถเขามีกุญแจเสียบอยู่ก็เลยขับออกมาเฉย
ไปฟังตอนที่เขาถามผู้ต้องหาหน่อยครับ
แล้วเราลักมากี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย ไม่ได้ลักไม่เคยลักครับ ก็ อันนี้จะจอดอยู่หน้าบ้านครับ ครับ ครับอืมเขาไม่ได้ลักครับ ใช่ไหมครับกุญแจเสียบอยู่หน้ารถครับ อ้าวแล้วเรามาได้ไงไม่เคย ลัก เหรอ แล้วเราเห็นแล้วเราลักมาเลย ขี่มา แล้วเพื่อนอีกสองคนไปไหน อืมไอ้สองคนไปไหน ก็ลงข้างหน้าครับ เรียกมาคนเดียวผมขี่มา แล้วก็ครั้งนี้ผม มาหมดสามคนใช่ไหม เออแล้วไง
แล้วการที่เอารถชาวบ้านขี่มาเฉยมันเรียกว่าลักหรือเปล่า
มันคือลักขโมยใช่ไหมคุณไม่ได้ยืมเข้ามาถูกไหม
ก็คือเป็นการลักขโมยเข้ามาแหละถูกต้องแล้วนะครับ
พยายามถามอยู่รักไม่รักครับอ้าวไม่ได้รักครับอะไรแบบนี้งงไปหมดนะฮะ
สุดท้ายก็โดนจับแล้วครับตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดี
พร้อมกับตามเพื่อนอีกสองคนมาสอบปากคำด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ